ผ้ายิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย

นั่นก็คือเดือนเมษายนและพฤษภาคม

เราไปเริ่มกันที่เมษายนเลยดีไหมคะ

เดือนเมษายนได้พระรามลำพันธ์ขี้บนขี้บ่น
ทั้งสามีทั้งภรรยาบ่นกันไปก็บ่นกันมา
จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังนิดนึง
เราบ่นเขาเขาบ่นเราต้องระวังเรื่องอารมณ์และคำพูด ระวังคำพูด

ค่ะ ได้พระลักษณ์ต้องหอกอ่า

ต้องระวังเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องของบาดแผล ผิวหนัง
แต่ในเรื่องการเงินและการงานเลิศที่สุด
เพราะว่าสี่แปลว่าเด่นมากนะดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่
แปลว่าสำเร็จในเรื่องของธุรกิจที่ดิน
สำเร็จในเรื่องของงานบริการโรงแรมร้านอาหารงานบันเทิง
ดีมากนะส่วนพระรักต้องระวังเรื่องสุขภาพ

ตั้งแต่ฟังมาทั้งหมดตอนนี้สิบเอ็ดเดือนเนี่ยเดือนเราดู

ไม่ใช่ค่ะเรื่องการงานมันดีมากค่ะแม่

เมาส์เมาส์ตัวเมาส์เห็นไหม หูเบ้าเหรอคะ อายุ

แม่เลยนี่แหละแม่แม่นี่แหละ
นี่บ้านนี้ไงบทบ้านนี้ เออบ้านนี้เลยงง

พระพิคเนตอันนี้แปลว่าสำเร็จ
ศิลปิน ดารานักร้องวิศวกรสถาปนิก
ผู้ทำงานเกี่ยวกับสร้างสรรค์สถาปัตย์ต่าง
เพราะพระพิฆเนศเนี่ยเป็นผู้เขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของศิลปินศิล เทพแห่ง
เด่นมากหลีโอมคเนชัยนามนมัตโอมศรีคเนสายะนมเจ้า
มศรีคเนสายะนะมาหา

ประทานความสำเร็จให้แก่ข้าพเจ้า
แล้วก็บอกไปว่าอะไร

อาจารย์ทำได้ไงสแกนอะ

สวดมนต์บ่อยเราก็จะมีสติ

บอกว่าจะได้ความรักจากเพื่อนหรือคนในสังคมเก่า

กลับมาเจอกันแล้วกลายมาเป็นแฟนก็ได้
นี่ถือว่าใช้ได้เป็นไพ่ที่มีความสุข
ทั้งงานทั้งเงินทั้งความรักแต่ต้องระวังยาหอบอ

จียุยงจะหิวบ่อยได้ไง ไม่ก็กังวลไงเพราะว่าจะไปประเด็นโหราแซ่บ โอเค

ทั้งสิบสองเดือนเลยมาถึงประเด็นโหราแซ่บดีกว่าค่ะที่

แล้วสงสัยได้ไปเจอคนนี้ เอ อเป็นไปได้ เอ อ ก็เรื่องของเขาไม่ใช่เราเท่าละ แม่ค่ะไม่อิจฉาค่ะ ค่ะ เออ แม่อิดมาก เลยอะ อีก เดือนเก้า ก็เดือน กันยายน ไง ก็บอกแล้วเกี่ยวโอ้นี่ตรงมากเลยเพราะบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะได้แฟนที่อายุน้อยก ว่านี่ขึ้น เลย ก็คือคือเดือนเก้านั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นทั้งสองเดือนนี้เนี่ยจะ เด่นมาก แต่ยังมี อีกเดือนแม่ ลุ้นลุ้น ไม่ใช่เราอีก อ๋ออ๋ อเ ออ จริงจริงขึ้นเลยเออ อุ้ยขนลุก อืม

กับคนน้อยกว่าหรือ พบรักอันนี้เฉพาะคนโสดนะจะพบรัก กับคนที่อายุน้อยกว่า เหรอโอเคแม่เกิดผิด แม่ เกิดผิด ผิดเดือนจริงๆ ผิดมาตั้งแต่เกิดดีกว่าว่างั้นเถอะ แต่ไม่เป็นไรต้องมี ทางแก้ได้ อาจารย์พอจะมีวิธีหรือว่ผิด เดือนค่ะ ใช่
มีวิธีการในการเสริมดวงให้กับคนที่เอิม อยากมี อ่าอยากมีคู่วิธีการง่ายมากเลย เราก็เสกน้ำล้างหน้าเสกแป้งถัด อุ้ยเสกยังไงอาจารย์มีคาถาไหม มีคาถาณเมตตาโมกรุณา
เสร็จแล้วพอเป็นขันเสร็จลองน้ำใส่ขันเต็มเสร็จแล้วก็ท่อ
หรือ Facebook Fanpage นะคะ แม่บ้านประจันบาน ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ เราทั้ง สี่ คนต้อง

นเก๋ๆขำ หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น อ๋อไม่ใช่นะคะ
เอาแค่แป๊บ แป๊บ เออแป๊บ